วันนี้มีฝนตกหนักที่จังหวัดตราดนะครับที่เกาะช้างคือช่วงนี้ยังเป็นช่วงหน้าฝนอยู่
นะฮะก็ต้องระวังตัวกันนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ที่เกาะช้างจังหวัดตราดเนี่ยโอ้โหดูฮะ ฝนตกหนัก
หนักเลยน้ำป่าไหลหลากด้วย อืม ลงมาจากเขาอะ
เกาะช้างเนี่ยน้ำต้องลงทะเลนะฮะ แต่ช่วงที่เอาลงมาเนี่ยโอ้โห ค่ะ
ท่านผู้ชมดูฮะ น่ากลัวมากนะ คลักมาเลยอะ
เห็นไหม นี่ครับ นี่เป็นภาพเมื่อเก้าโมงเช้าวันนี้นะครับ
น้ำป่าไหลหลากลงมาจาก เทือกเขาบนเกาะช้างไหลท่วมพื้นที่
ย่านชุมชนบ้านเรือนของชาวบ้านโดยเฉพาะในย่านชุมชนไก่แบ้
ที่หมู่สี่ตะบนเกาะช้างอำเภอกเกาะช้างจังหวัดตราดนะฮะ
น้ำเนี่ยไหลระบายลงสู่ทะเลไม่ทันครับ ชาวบ้านก็ต้อง
แทบไม่ทันตั้งตัวนะครับ มีรายงานผู้บาดเจ็บหนึ่งคนนะครับ
ถูกท่อนไม้ที่ไหลมาตามกระแสน้ำพุ่งชนเข้าที่ขานะครับ
แล้วก็พบซากของช้างจมน้ำอยู่หนึ่งเชือก นะฮะ อ่า โอ้โ ห
ก็เป็นช้างที่ให้บริการนักท่องเที่ยวนี่ครับ ก็ ล้มไปหนึ่งเชือกนะฮะจมน้ำเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอกเกาะช้างช่วงเกิดเหตุก็ต้องมาตัดกระแสไฟฟ้า
เพื่อป้องกันอันตรายนะฮะสำหรับชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมขังเข้าไปนะครับ
มีคอสะพานหลายจุดถูกกระแสน้ำกัดซะโดยเฉพาะคอสะพานคลองพลู
แล้วก็คอสะพานถนนสายบนนะฮะที่เป็นสายบนเลี่ยงชุมชนไก่แบ้นะครับ
นี่ครับ ถูกน้ำกัดซ้อจนคอสะพานขาดถนนขาดบางช่วงด้วย
โอ้โหแล้วนักท่องเที่ยวนี่ติดอยู่เยอะ นะฮะ ใช่ค่ะ
เกาะช้างนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทั้งคนไทยคนต่างชาติก็ไปกันเยอะ
มันสวย อืมตอนนี้กลับไม่ได้เลยแต่ละคน ครับ สัญญาณโทรศัพท์โทรศัพท์ก็ติดต่อลำบาก
นะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็มีรายงานว่าระดับน้ำก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ
ก็ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจุดไหนที่ถนนขาดสะพานขาด
เทศบาลก็จะเอาดินไปถมเพื่อให้รถสัญจรได้หลายจุดน้ำก็เริ่มลดเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะฮะ
คือน้ำลักษณะแบบนี้ก็จะมาเร็วไปเร็ว ใช่ค่ะ
แต่ช่วงที่มาเนี่ยแรง ใช่ต้องระวังเพราะจังหวะช่วงมาเนี่ยอะไรที่มันที่จะเกิดเหตุอันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยได้
ใครอยู่เกาะช้างจังหวัดตราดถ้าชมเราได้ชมเราอยู่
หรือว่าทราบข่าวของญาติพี่น้องเพื่อนของท่านก็บอกเราหน่อย
ได้เป็นสื่อกลางผ่านกันด้วยว่าเป็นยังไงกันบ้างที่นั่นนะครับ ใช่ค่ะ